คิดดูแล้วกันเสียงแบบนี้สักประมาณเที่ยงคืนสิบห้าหมดวันลอยกระทงแล้วนะ

เข้าสู่วันพุธ

ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์แบบนี้ปาเป็นระเบิดนะมาที่แม่น้ำปิงเป็นประทัดอะไรพวกนี้ค่ะคุณผู้ชมระเบิดประทัดอะแล้วชาวบ้านที่เขานอนที่เขาหลับอยู่เนี่ยเขาก็เดือดร้อนไปหมดผู้เฒ่าผู้แก่สะดุ้งตื่นหมาแมวก็วิ่งพุ่งเลยนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านก็ทนไม่ไหวนะถึง ขั้นไปตะโกนเอ้ยทำอะไรกัน เนี่ยแล้วหลังจากนี้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ ไม่ใช่แค่ตรงจุดนี้นะคืนนั้นน่ะเหมือนกันที่สะพานรเก้าอะค่ะเป็นพื้นที่รับผิดชอบสภ.อืมอืมครับ ช้างเผือกก็เหมือนกันจุดประทัดยักษ์โยนลงแม่น้ำปิงอุ้ย เดือดร้อนสิชาวบ้านก็เลย โอ้
ตำรวจไปดูหน่อยไหมล่ะไปปรามหน่อยไหมล่ะจริงๆอะทางจังหวัดเองอะเขาประกาศแล้วนะห้ามจุดไอ้พวกประทัดยักษ์อะไรพวกนี้ช่วง ลอยกระทงถ้าเกิดฝ่าฝืนเนี่ยมีความผิดนะแต่ทำไมอะแก๊งพวกนี้ยังทำแบบนี้อีกอะนะคะ อืม โอ้โหคือโยนลงแม่น้ำปิงไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีใครบาดเจ็บแต่ว่าโอ้โหเสียงดังมากเลยนะ แล้วเที่ยงคืนแล้วคุณผู้ชมฮะเออ ใช่ค่ะครับ